ส่วนยุคโควิดสิบเก้าแบบนี้หลายคนตกงาน
เพราะฉะนั้นมาดูคนที่เขาบอกว่าไม่เลือกงานไม่ยากจนนะคะ
แต่เป็นงานที่จะต้องเป็นคนที่ไม่กลัวด้วยนะ ครับ

เพราะว่าขายได้กิโลกรัมละสามร้อยบาท
ไปชมประกาศการรับซื้อทางเพจก่อนค่ะ

ตอนนี้ก็คือขั้นตอนการตากจิ้งจกนะครับ

ตอนนี้กำลังทำการตากตากตากให้แห้งนะครับ
ใครมีก็ ติดต่อ เข้ามาขายได้เลยนะครับ
นี่ค่ะที่เห็นเรียงรายนอนเรียงกันอยู่นี่คือจิ้งจกตากแห้ง
มีคนส่งไปขายแล้วบ้างด้วยนะคะ
คือหลายคนเนี่ยเอาคนที่กลัวนะ
เห็นแล้วขนลุกอะค่ะเบือนหน้าหนีเลย
แต่หารู้ไหมว่าจิ้งจกเหล่านี้สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้เป็นอาชีพที่
ฮือฮาในโลกโซเชียลมีเดียตอนนี้มากเลยนะคะ
เพจเฟซบุ๊กรับซื้อจิ้งจกขี้เกียมจักกิ้ม
นำคลิปนี้มาโพสต์ไว้แล้วก็ประกาศรับซื้อจิ้งจกค่ะ
ขีดละสามสิบบาทบวกไปอีกคูณสิบไปก็เป็นกิโลกรัมละสามร้อยบาทนะคะ
หรือตันละตันหนึ่งก็หนึ่งพันกิโลกรัมเนี่ยนะคะ
สามแสนบาทถือว่าราคาสูงเหมือนกันนะคะ
ชาวเน็ตแห่มาแชร์โพสต์ดังกล่าวเป็นจำนวนมากส่วนใหญ่ถามว่าจริงหรือเปล่าเนี่ย

บางคนก็บอกว่าจิ้งจกเกาะเต็มฝาผนังเลยแต่ไม่รู้จะไปจับส่งขายยังไงมันเร็วเหลือเกิน
ทำให้ทางเพจต้องออกมายืนยันนะคะบอกรับซื้อจริง
และรับซื้อถึงบ้านด้วยรับซื้อไม่อั้นด้วยโอ้โห
พร้อมคุยว่าเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในเมืองไทย
นอกจากนี้ยังโพสต์แนะนำด้วยนะคะสำหรับมือใหม่ที่สนใจจะร่วมธุรกิจจับจิ้งจกนี้นะคะ
ให้รู้วิธีการเอาชนะจิ้งจกไว้แบบนี้ วิธีที่หนึ่งค่ะ ป้ายยาสลบ
วิธีจับแบบง่ายไม่ต้องเหนื่อยค่ะเอายาสลบจิ้งจกที่ทางเพจเขาก็มีขาย
เอาซื้อจากเพจไปก่อนหรือว่าไปซื้อตามร้านขายยาสำหรับสัตว์เนี่ยนะคะ
เอายาไปป้ายไว้ใกล้ใกล้หลอดไฟหรือที่ที่จิ้งจกเขาจะไปรวมตัวกันอยู่เยอะเยอะ
ช่วงก่อนค่ำเนี่ยจิ้งจกพอเดินออกมาหากิน
โดนยาเท่านั้นแหละค่ะเขาบอกนั่งรอได้เลยผ่านสิบนาที
มันจะค่อยร่วงลงพื้นมาเคยมีบ้านหลังหนึ่งใช้วิธีนี้
ครั้งเดียวนั่งรอแบบชิวเลยค่ะล่นลงมาสามสิบตัว
ส่วนวิธีที่สองใช้ไฟส่องกลางคืนที่เขาเอาไว้ออกไปหากบหาเขียดตามทุ่งนานะคะ
มีคนจับได้หนึ่งชั่วโมงนะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตัว

เทปกาวสองหน้าเนี่ยแปะตามทางเดินจิ้งจก
เวลาเดินมาเขาก็ติดกาวไปนะคะ
ส่วนวิธีที่สี่ค่ะผสมน้ำกับผงซักฟอก
เอาไปฉีดแล้วก็ไปยิงใส่เจ้าจิ้งจกที่เกาะอยู่ตามผนัง
วิธีที่ห้าค่ะใช้หนังยางยิงให้ร่วงลงมา
วิธีที่หกใช้ใบต้นเปล้าตองแตก
ตีตามฝาบ้านจิ้งจกจะออกมาจับเอง
แต่ข้อสำคัญห้ามใช้กาวดักหนู
เพราะมันเหนียวพอเหนียวแล้วมันแกะออกยากนะคะ

โดยจิ้งจกที่รับซื้อมาจะเอามาตากแดด
แล้วก็เข้าสู่กระบวนการอบ
แล้วก็นำส่งประเทศจีนต่อไป
เพราะประเทศจีนเขานิยมเอาไปทำเป็นยานะคะ
ใครที่สนใจติดต่อไปที่เพจดังกล่าวได้นะคะ
อ้าวนี่ก็เป็น เป็นอาชีพใหม่อะค่ะ ลองดูนะคะ